เมื่อวานนี้ไต้ฝุ่นมังคุดเข้าสู่ตอนล่างของจีน
เป็นวันแรกก็สร้างความเสียหายถล่มทลายเลยนะคะ

เป็นจังหวะที่น้ำทะเลเนี่ยมันซัดเข้าใส่ห้องอาหารหรูของโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองเซินเจิ้น

นี่ นึกว่าอยู่ในหนังอะค่ะ โอ้โห
คือภาพแบบนี้เนี่ยนะคะแขกที่ถึงแม้ว่าจะหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเนี่ย

ถึงแม้ปิดแต่ประตูมันทนแรงของลมของน้ำไม่ไหว
มันแรงมากนะคะก็พังเข้ามาแบบนี้
ซึ่งนี่เป็นภาพที่ถ่ายไว้เมื่อวานสดร้อนเลยค่ะ
เพราะว่าไต้ฝุ่นมังคุดเนี่ยถือว่าเขาเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเลยล่ะ
มีความรุนแรงที่สุดที่ขึ้นฝั่งประเทศจีนในรอบทศวรรษก็คือรอบสิบปี
ทางการก็ประกาศมีการอบพยพชาวจีนมากกว่าสองล้านห้าแสนคนแล้วนะคะ
วันนี้ไต้ฝุ่นมังคุดจะเคลื่อนตัวไปยังพื้นที่อื่นในจีนด้วย
แล้วก็มีรายงานว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตในจีนเนี่ย
จากพายุไต้ฝุ่นลูกนี้แล้วสองศพค่ะ
ขณะเดียวกันฮ่องกงเองก็ปิดให้บริการรถไฟฟ้าใต้ดิน
แล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินทุกเที่ยวด้วยนะคะ
ทางการประกาศบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า สองร้อย ราย
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงานผู้เสียชีวิต
เพราะว่าไม่สามารถสัญจรไปไหนได้จะขึ้นรถใต้ดินก็ไม่ได้
ขับรถก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
ก็ต้องอยู่มาในอาคารนี่แหละค่ะจนกว่าลมจะสงบ
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตในฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้เนี่ย
เมื่อวานช่วงบ่ายอยู่ที่ ยี่สิบแปด ศพ แต่ว่าช่วงค่ำนะคะพุ่งขึ้นมาเป็น ห้าสิบเก้า ศพแล้ว
แล้วก็มีรายงานจำนวนผู้เสียหายจำนวนมาก
ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากเหตุดินถล่มแล้วก็จมน้ำ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยด้วยนะคะว่ามีคนงานเหมืองเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย คนติดค้างอยู่ในเหมืองหลังดินถล่มอีกด้วย
ธรรมชาตินี่น่ากลัวมากคุณผู้ชมในโซเชียลเห็นคลิปนะคนเนี่ยเดินไม่ได้คือลมพัดแบบกระแทกปลิวเลยฮะ